มาเริ่มติดตามเรื่องของการจราจรกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ก็มีการปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
ซึ่งก็การจราจรนั้นหลายฝ่ายกังวลวิตกว่าจะวิกฤตจะติดมาก

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีความวิตกกังวลว่าการจราจรจะติดหนักขึ้นไปหรือเปล่า
เพราะว่าเส้นทางของถนนพระหลโยธินมีการสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะคะ
ซึ่งการปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินเป็นการปิด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า
แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ
สำหรับการทดลองปิดและจะปิดจริง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ใช่ครับประชาชนส่วนใหญ่ที่เราไปสอบถามมาก็บอกว่า
แน่นอนต้องปรับตัวเรื่องของการปิดเส้นทางอาจจะมีการออกก่อนเวลาหรือเปล่านะครับ
สภาพการจราจรมาเริ่มดูกันก่อนครับที่บนถนนรัชดาพิเศษบริเวณแยกรัชโยธินครับ
จากภาพที่เห็นคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าสามารถเคลื่อนตัวได้
ตามสัญญาณไฟสลับกับหยุดนิ่งบ้างนะครับตามสัญญาณไฟจราจรของตำรวจ
ท้ายแถวเนี่ยสะสมเป็นบางช่วงครับแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่มีการทดลอง
ปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับซึ่งเป็นวันที่สามแล้วนะครับ
ตั้งแต่แปดนาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาแต่ว่าวันนี้คือวันแรกในการปิดในช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนครับ
ภาพรวมเนี่ยก็ปริมาณการจราจรจะมีการรื้อสะพานจริงนะครับก็วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ
ทางด้านของรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้านการจราจรก็ระบุว่าการจราจรวันนี้ไม่วิกฤตเหมือนที่คาดการเอาไว้ครับ
น่าจะมาจากที่คนส่วนใหญ่ทราบข้อมูลจากการนำเสนอข่าวไปเรื่องของการปิดถนนแล้วก็มีการวางแผนเรื่องของการเดินทางเป็นอย่างดี
รวมไปถึงเชื่อว่าการบริหารเรื่องของสัญญาณการจราจรและการขยายช่องทางอีกหนึ่งช่องทางจะทำให้การจราจรนั้นดีขึ้นครับ เนี่ยเรามีการปาดฟุตปาดออกไปเพื่อเพิ่ม
ช่องการจราจรขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางทำให้จากคอสะพานเนี่ยเคยเดิมมีสองขยายเป็นสามก็สามารถรับรถได้มากขึ้นมาถึงผ่านแยก ก็ได้การบริหารจัดการสัญญาณไฟกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่ประจำจุดเนี่ยเร่งระบายรถ ก็ถือว่าในภาพรวมก็วันนี้ก็ยังไม่ถึงที่เรียกว่าวิกฤตอะไรนะครับก็คือมีการชะลอตัวบ้างบางจังหวะไฟ
ก่อนหน้านี้นะครับก็มีการทดลองปิดถนนสายนี้มาแล้ว สอง วันนะครับคือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับในช่วง สิบ โมงเช้าถึงบ่าย สาม โมงซึ่งเป็นช่วงนอกชั่วโมงเร่งด่วน
ซึ่งภาพรวมหลังจากการปิดการจราจรวันแรกอาจจะมีปัญหารถติดสะสมบ้างนะครับ
รถที่มาจากรัชดาฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปยังแยกประชานุกูล
รวมทั้งถนนรัชดาพิเศษฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าไปยังแยกรัชดาลาดพร้าว
ซึ่งประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนบางส่วนก็บอกว่า
คงจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการวางแผนเดินทางใหม่ด้วยครับ
แล้วเราจะสามารถเห็นได้ว่าเขาจะเริ่มปิดสะพานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเวลาที่เราเช่นเขาพูดว่าเจอกัน เก้าโมงเงี้ยค่ะ เราคงจะต้องแอบเผื่อเวลาไว้สักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เรามั่นใจว่าเรามาทันแน่ๆอย่างเงี้ย และเพื่อช่วยระบายการจราจรและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ทาง
ก็จะมีจัดกำลังตำรวจจราจรลงพื้นที่ตั้งแต่หกโมงเช้า
เพื่อเร่งระบายรถจากหลายทิศทางรอบแยกนี้
พร้อมทั้งเพิ่มป้ายแนะนำให้ประชาชนนั้นไปใช้ทางเลี่ยงต่าง
เพื่อให้เกิดความคุ้นชินหลังปิดสะพานรัชโยธินอย่างถาวร
ย้ำนะครับปิดอย่างถาวรตั้งแต่หนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองปีในการก่อสร้างนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเส้นทางเลี่ยงต่างๆนะคะ สอบถามได้ที่
หมายเลขของบกจรนะคะ